เดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องที่ติดอยู่ที่หมวกกันน็อกนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
แล้วก็จอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็เห็นว่ามีตำรวจเดินมา

แล้วเหมือนกับอวดตัวเองว่าโอ้โหเก่ง
หนีตำรวจได้อะไรแบบนี้ไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อน

อะไรนะ ใช่มันเลยมาไกล
มากแล้ว ใช่ไม่ต้องไปแล้ว อ้าว อ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอ มาเปิดเอาแบบนี้แหละตำรวจบ้าไปแล้วเออ

เออ

ฮะ เออ มันพับให้เราไง

ตามมาแล้วตาม

เป็นไงเธอพาหนีตำรวจสนุกไหม

เออ มันตบ
มันตบลงเอาเลยวะ

เลย เอ้ยเอาออกเงี้ย ทำผิด

ปั๊บเกิดมาเพิ่งเคยเจอ

บอกว่าเป็นไงเธอพาหนีตำรวจสนุกไหม

นี่ค่ะเพจจริงโพสต์เอาไว้
คลิปนี้แหละค่ะแล้วก็มีข้อความบอกว่า

ตำรวจเห็นยังหนุ่มโพสต์คลิป
ซิ่งบิ๊กไบท์หนีตำรวจอวดสาวซ้อนท้ายเนี่ยนี่นะคะเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
เออเป็นยังไงฮะ ทีมข่าวของเราไปที่สี่แยกตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับ แยกบ้านสวนเขตเทศบาลเมืองชนบุรีตำบลบางปลาสร้อย
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะมีป้อมตำรวจอยู่ตรงมุมแยกเลยอะค่ะ
ถ้ามาจากกรุงเทพตรงไปบางแสนเลี้ยวซ้ายไปอำเภอบ้านบึง
เลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองชนบุรีอะค่ะครับจุดที่ตำรวจเดินมาคือเลนขวาสุด
นี่ป้อมนี้ใช่ไหมนี่ ครับ ใช่ค่ะ เราไปคุยกับผู้กำกับสภ.เมืองชลบุรีให้เลยนะคะ
คุณผู้ชมคะไปถามเลยว่าตำรวจจราจรที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย
คือใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
โอ้ยคลิปเนี้ยเหรอ สองเดือนกว่าแล้ว เหตุการณ์มันตั้งนานแล้ว สองเดือนแล้วเหรอ
อืม แล้วตำรวจจะไปจับบิ๊กไบค์อีกคันที่จอดต่อท้ายคันนี้ อ้าว
ไม่ได้จะจับคันนี้เลย อ่าเดี๋ยวดูตอนนี้นี่ตอนพี่ตำรวจเขาเดินมา
เขาเดินเลยไป อ๋อแต่ไอ้หนุ่มนี่คิดว่าจะมาจับ
คิดว่าจะมาจับตัวเองตำรวจบอกว่าเปล่าเลยไม่ได้จะมาจับคันของเขาเลย
คันข้างหลังอะท่อเสียงดังครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยอืม
ไม่ได้จะจับโอ้โหเจ้าของคลิปนี้เลย อ๋อที่ว่าขี่หนีแทบตาย
ตำรวจยังสงสัยเลยว่าคุณขี่หนีอะไรอะ หนีทำไมอะแล้วคุณ อะไรเนี่ยขี่หนีทำไม
ตำรวจไม่ได้ตามตำรวจบอกไม่ได้ตามเขาด้วยนะ ไม่ได้ขี่ตามเขาด้วยนะ
ถึงจับไม่ได้เพราะเขาไม่ขี่ตาม เขาไม่ได้ตามค่ะแล้วเขาไม่ได้จะจับคุณเลยค่ะ
แต่คุณอ้างว่าอุ๊ยตามมาไหมตำรวจตามมาไหมเป็นไงหนีตำรวจสนุกไหมอวดแฟน ดูสิคะ ครับ ได้มองเบื้องต้น

กระทำความผิดอะไร อุปกรณ์ส่วนควบทั้งการใส่หมวกกันน็อกก็ครบถ้วนครับผมเขาน่าจะเข้าใจผิด ครับ ใช่ครับครับผม แต่สอบถามและเจ้าที่ตำรวจยืนยัน เข้าใจผิดว่า ตำรวจจะมาจับเขา อ๋อครับ
แล้วไม่ได้ไปตรวจค้นหรือไม่ได้ไป จับอะไรที่รถเขาเลยครับแค่จะเดินไปที่ด้านหลังของรถเขาอีกคันหนึ่ง ตำรวจบอกว่าก็เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ไม่ได้จะไปจับแต่ป้ายทะเบียนเขาพับอยู่จริงๆครับ
ตำรวจก็แค่เดินไปดูป้ายที่มันพับแค่นั้นเลยจะไปจับคันข้างหลังนู่น
ไปคันอื่น คือดีนะไม่เป็นอะไรไปตอนที่ไปขี่หนีตำรวจใช่ไหม
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือคือต่อให้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยน้องไปโพสต์แบบนี้ไม่ได้

เกิดเขาเอาเรื่องหมินประมงหมินประมาทอะไรขึ้นมาทำยังไงนะฮะ